ที่นี่มีตำรวจไหมเนี่ยสามีภรรยาชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้องเรียนขอความเป็นธรรมหลังจากถูกคนร้าย
บุกเข้ามาก่อเหตุพยายามทำร้ายถึงในบ้านนะ
อันนี้เหตุการณ์หนึ่งแต่ถ้าย้อนกลับไปนะครับคุณผู้ชมครับ
บ้านนี้เมียเขาเนี่ยเมียเขาเนี่ยนะครับถูกคนร้ายนะฮะเข้ามาเมื่อเดือนมิถุนายน
มากระทำชำราวตำรวจออกหมายจับแล้วยังจับไม่ได้เลย
โอ้โหบ้านนี้เขาจะอยู่กันยังไงเนี่ยฮะเอาลองฟังเสียงดู
ตัวอยู่บ้านไหน ฮะ อยู่บ้านนี่เหรอ เอ้ยอ้ายอ้ายอ้ายอ้ายอย่าอย่าสันนี่เถอะอ้ายอย่ามีหยังเถอะ ตัวคนสั่นกับเฮาเด้อไปถามไปสวยเบิ่ง อ้าย บอกกันดีๆเถอะ
อ้ายบ่มีหยังดอก บอกกันดีๆเหรอ อ้าย ไว้ยังวะ บ่ อ้ายอ้ายอ้ายหนูขอละ อ้ายหนูขอละอ้าย พ่อพ่อพ่อ กลัว
ผู้ชายเจ้าของบ้านเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นที่บ้านป่าดวน
ตะบนลิ้นฟ้าอำเภออำเภอจตุรพักษ์พิมาร
จังหวัดร้อยเอ็ดครับเมื่อเช้าวันที่สองพฤศจิกายน

ส่วนภรรยาก็นั่งไกลเปรย์ลูกชายอายุหนึ่งขวบอยู่

อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีได้

จากนั้นชายคนดังกล่าวก็ชักมีดออกมาครับ
แล้วตรงเขาจะทำร้ายเขานะฮะ
จนเขาและภรรยาต้องหอบลูกวิ่งหนีเนี่ย

จังหวะนั้นผู้ชายคนดังกล่าวก็ฉวยโอกาสขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปครับ
ภรรยาผู้เสียหายอายุยี่สิบเก้าปีเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันเพราะว่าก่อนหน้านั้นจะถ่ายรูปลูกชาย
หมอนี่เข้ามาพอดีปั๊บก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
ภรรยาผู้เสียหายเล่าต่อบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนร้ายเข้ามาในบ้านย้อนกลับไปสามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
วันนั้นสามีไม่อยู่บ้านเธอถูกคนร้ายนะครับ
เป็นคนละคนกับเมื่อกี้นะเป็นคนละคนกับเมื่อกี้
บุกเข้ามากระทำชำราวถึงในบ้าน เธอพยายามขัดขืนแล้ว
ดิ้นต่อสู้แล้วแต่คนร้ายมันทำยังไงรู้ไหม
มันเอามือเนี่ยบีบคอลูกขวบนึงเอาไว้เธอเลยต้องจำยอม
หลังเกิดเหตุเธอกับสามีไปแจ้งความแล้วนะที่สพจตุรพักษ์พิมาร
ซึ่งตำรวจก็ออกหมายจับคนร้ายแต่ยังจับตัวไม่ได้
พอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับยิ่งทำให้เธอกับสามีหวาดกลัวหนักเลย
ขอวิงวอนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยติดตามคนร้ายทั้งสองรายมาดำเนินคดีให้หน่อย
เขาแจ้งความไว้สพจตุรพักษ์พิมาร
ถ้าความปลอดภัยของประชาชนมันอยู่บนเส้นได้แบบนี้
สืบจังหวัดดีไหม สืบจังหวัดไปดูให้หน่อยได้ไหมอ้ายพ่อละอ้ายพ่อ
หมู่บ้านนี้ แล้วเขาจะอยู่กันยังไงอะ
ครั้งหนึ่งเข้ามาทำร้ายครั้งล่าสุด
แต่ครั้งก่อนเข้ามาข่มขืนเมียเขาไปแล้วนะ